ตอนนี้คงต้องบอกว่ารัศมีของพายุปลาบึกนั้นเข้ามาที่อ่าวไทยแล้วคุณผู้ชม
ค่ะก็ส่งผลให้หลายพื้นที่หลายจังหวัดของฝั่งพื้นที่ภาคใต้เนี่ย
เริ่มมีฝนตกหนักแล้วแล้วก็มีคลื่นลมแรงนะฮะ
ถึงแม้ยังไม่เข้ามาเต็มพื้นที่แล้วก็ตามนะครับซึ่งคาดว่าจะเข้าเร็วสุดในช่วงเที่ยงตรงของวันนี้
หรือว่าช้าสุดก็สักประมาณหนึ่งทุ่มของวันนี้ครับ ไปดูความคืบหน้าเรื่องของพายุปาบึกกันหน่อยตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
ทีมข่าวของเราก่อติดกับพายุปลาบึกที่เริ่มก่อตัวตั้งแต่ทะเลจีนใต้ก่อนเข้าสู่แหลมยวน
จากการวิเคราะห์ของทีมพยากรอากาศไทยรัฐทีวีเนี่ยคาดการณ์แบบนี้
พื้นที่จุดแรกที่พายุปลาบึกจะพัดขึ้นฝั่งอยู่ที่อำเภอสิชนและอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช นะครับ
ล่าสุดพบว่ารัศมีของพายุโซนร้อนปลาบึกเคลื่อนตัวเข้าอ่าวไทยมาแล้วนะครับ
ตามกราฟิกที่เราขึ้นให้ดูคุณผู้ชมดูไปด้วยนะครับ
แล้วคาดว่าจะมีกำลังแรงขึ้นกว่านี้ประมาณ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
คาดว่าพื้นที่เสี่ยงพายุจะขึ้นฝั่งก็คือที่ตำบลแหลมตะลุมพุกที่อำเภอปากพนังจังอำเภอสิชน นะฮะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ล่าสุดเนี่ยก็จะมีการปรับเวลาของพายุขึ้นฝั่งนะฮะเร็วสุดก็น่าจะเป็นเที่ยงของวันนี้ช้าสุดไม่เกินหนึ่งทุ่ม
พื้นที่จุดแรกที่พายุจะขึ้นฝั่งคุณผู้ชมติดตามให้ดี คือที่บริเวณอำเภอปากพนัง พายุลูกนี้จะใช้เวลาการเคลื่อนพื้นที่บนดินนะฮะประมาณหนึ่งคืน
แล้วจะเคลื่อนตัวนะฮะจะเคลื่อนผ่านไปยังอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีก่อนจะลงทะเลไปฝั่งอันดามันไปคุณผู้ชม
ใครอยู่ในพื้นที่พาดผ่านระวังให้ดีครับอำเภอบ้านนาศาล นะฮะแล้วก็อำเภอปากพนัง
รัศมีของพายุลูกนี้ครอบคลุมกินพื้นที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร
อันนี้เป็นภาพแบบเรียลไทม์ที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูซึ่งตรงสีชมพูนั้นคือแกนกลางของพายุและเริ่มเข้ามาแล้ว
แล้วทำให้ในพื้นที่ตอนนี้มีฝนตกหนักอย่างมากทีเดียว
พายุลูกนี้เราบอกคุณผู้ชมแล้วว่าครอบคลุมพื้นที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร
ถือว่าเป็นพายุลูกแรกในรอบสามสิบปีที่เกิดขึ้นในเดือนมกราคมคือต้นปีเลย
เพราะว่าปกติแล้วอ่าวไทยทางภาคใต้เนี่ยพายุจะเข้ามาช่วงของตุลาคมถึงพฤศจิกายนก็เป็นช่วงของมรสุม
แต่ปีนี้เข้ามาเร็วตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยคุณผู้ชม
ใช่ค่ะตอนนี้มีรายงานมาว่าจากที่สภาพแกนกลางพายุเข้ามาใกล้ขนาดนี้แล้วเนี่ย
สงขลากับยะลาตกหนักมากแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ส่งมาบอกเหมือนกันว่าตอนนี้อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาตกหนักมากและตกไม่หยุดค่ะ
ทีนี้เราไปสอบถามจากทางด้านของรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาฝ่ายวิชาการคือนางสาวกันวีสิทธิชีวภาพ
ท่านให้ข้อมูลมาแบบนี้ ล่าสุดหนึ่งทุ่มของเมื่อวานเนี่ยพายุปลาบึกนะฮะมีศูนย์กลางอยู่ห่างไปประมาณห้าร้อยกิโลเมตรทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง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

เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า พื้นที่ที่บริเวณที่พายุจะเคลื่อนผ่าน ไม่ว่าจะเป็นแนวของจังหวัดสงขลา จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยง
แล้วก็ตัวคลื่นคือตัวของพายุเนี่ยตัวที่กังวลนอกเหนือจากเรื่องของฝนจะเป็นเรื่องของลมลมมันจะแรงนะคะ
กลัวเรากลัวในเรื่องของพายุขึ้นซัดฝั่งด้วย
นะเนี่ยคุณผู้ชมส่งมาอำเภอชายบุรีจังหวัดสุราษฎร์ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับภูเก็ตก็ยังมืดๆอยู่นะฮะ
ตอนนี้เป็นห่วงพี่น้องชาวภาคใต้นะครับยังไงก็ระวังติดตามข่าวสารจากทางการแล้วก็ติดตามหน้าจอของเราไปด้วย
ทางด้านกรมอุตุก็ยังบอกแบบนี้ให้ประชาชนติดตามเรื่องของการรับฟังข่าวสารให้ดี
การแจ้งเตือนจากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดเตรียมพร้อมรับมือกับพายุปลาบึกให้อย่างถูกต้อง
แล้วก็อย่าเชื่อข่าวลือที่ส่งต่อกัน ค่ะ
คุณผู้ชมส่งไลน์แล้วก็ข้อความมาให้กำลังใจพี่น้องชาวใต้กันเยอะนะคะ
อันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นภาพเรียลไทม์ของการเคลื่อนตัวของพายุ

ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าณตอนนี้เนี่ยสามจังหวัดมีสงขลายะลาและปัตตานีตกหนักมากแล้วนะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นสีม่วงเนี่ยคือฝนที่ตกหนักนะคะ
จะเห็นว่าตอนนี้พายุเคลื่อนตัวเข้ามาที่ใกล้ฝั่งแล้วนะคุณผู้ชม
แล้วสีม่วงนี่คือจุดที่ฝนตกหนัก
ซึ่งมันกินพื้นที่จังหวัดภาคใต้ไปแล้ว
ตอนนี้เนี่ยจุดที่ฝนตกหนักมีทั้งที่บริเวณฝั่งทะเลอ่าวไทยแล้วก็บนฝั่ง
บนฝั่งตอนนี้ที่หลายจังหวัดก็ฝนตกแล้วใช่ไหมฮะ

ต้นก็คือสงขลายาลาแล้วก็ปัตตานีนี่แหละค่ะที่ตอนนี้กำลังตกหนัก
คือหลายคนอาจจะดูแล้วไม่เข้าใจรายละเอียดแต่ดูภาพแล้วเนี่ย
เชื่อว่าทุกคนเข้าใจตรงกันได้ว่ามันดูใหญ่แล้วมันก็

ตรงไหนที่เป็นสีม่วงตอนนี้ฝนตกหนักมากนะตอนนี้
ยิ่งเข้มก็ยิ่งหนักแล้วก็เนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเป็นเหมือนสายวิ่งเนี่ย
มันก็คือความแรงความเร็วความหนักนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยความแรงของพายุโซนร้อนปลาบึกก่อนขึ้นฝั่ง
เขาคาดการณ์กันเอาไว้นะคะว่าความเร็วเนี่ย
เมื่อวานเรารายงานอยู่ที่หกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมคะ
ความเร็วใกล้จุดศูนย์กลางพายุวันนี้เพิ่มขึ้นเป็นเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
และคาดการณ์ว่าช่วงขึ้นฝั่งน่าจะเพิ่มขึ้นไปอีกเป็น แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะคะ
ถ้าเกิดว่ามันไม่อ่อนกำลังลงแล้วมันขึ้นฝั่งด้วยความเร็วขนาดนี้
ความเสียหายที่เกิดขึ้นผลกระทบที่เกิดขึ้นจะมีอะไรบ้าง
ติดตามพร้อมกันกับคุณปาคุปตนันเลยค่ะ
ความเสียหายของพายุจะมีระดับไหนบ้างไปชมกันครับ
ความเร็วระดับแรกครับ ศูนย์ จนถึง หกสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง
สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะทำให้เกิดฝนตกหนักลมพัดแรงนะครับ
แต่ถ้าหากรุนแรงกว่านี้เนี่ยนะครับคือสัญญาณของการก่อตัวของพายุแล้วนะครับ
คือพายุโซนร้อนนั่นเองครับความเร็วลมตั้งแต่ หกสิบสาม ไปจนถึง หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
สิ่งที่เกิดขึ้นครับย่อมรุนแรงกว่าแน่นอนครับ
เรื่องของสายฝนแล้วก็ลมที่กระโชกแรง
สิ่งที่ตามมาครับก็คือเรื่องของฟ้าผ่าฟ้าร้องครับ
ต้นไม้ขนาดเล็กมีสิทธิ์โค่นล้มได้ทันทีครับ
และถ้าหากรุนแรงมากกว่านี้เนี่ยนะครับ
พายุเหล่านี้จะถูกเปลี่ยนชื่อทันทีครับ
จากพายุโซนร้อนไปเป็นพายุที่มีชื่อว่าพายุไต้ฝุ่นครับ
ซึ่งไอ้เจ้าพายุไต้ฝุ่นเราสามารถที่จะจำแนกแจกแจงออกเป็น ห้า ระดับย่อยๆครับ
มาเริ่มต้นที่ระดับแรกครับพายุไต้ฝุ่นระดับที่หนึ่งครับ
ระดับที่ หนึ่ง นี้นะครับมีความเร็วลมตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง
สิ่งที่เกิดขึ้นกับบ้านของเราครับก็คือต้นไม้รวมไปถึงหลังคาสังกะสีหลังคากระเบื้องครับ
สามารถที่จะหลุดปลิวไปได้แบบนี้ครับ
ส่วนความรุนแรงของไต้ฝุ่นระดับที่สองครับ
อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ จนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
คงเดาออกแล้วใช่ไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น
โครงสร้างของหลังคาหลุดปิวไปในอากาศ

ความรุนแรงของไต้ฝุ่นระดับที่สามนะครับ
อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ไปจนถึง สองร้อยเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ก็จะทำให้ต้นไม้ขนาดใหญ่กิ่งไม้หักโค้นนะครับ
รวมไปถึงโครงสร้างหลังคาแล้วก็ผนัง

ไปต่อกันนะครับที่ไต้ฝุ่นระดับที่สี่ครับ
คือมีความรุนแรงตั้งแต่ สองร้อยสิบ ไปจนถึง สองร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ก็จะทำให้โครงสร้างต่างของบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่างโครงสร้างหลักเนี่ยนะครับ
สามารถที่จะเสียหายได้ภายพริบตาเลยทีเดียวครับ

คือความรุนแรงของไต้ฝุ่นระดับที่ห้าครับ
ความเร็วลมตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป

ทุกอย่างสามารถพังพินาศได้อย่างสิ้นเชิงภายในชั่วพริบตาครับ
และนี่คือระดับความรุนแรงของพายุที่จะเกิดขึ้นในเขตโซนร้อนบ้านเรานี่นะครับ
ถือว่าเป็นความรุนแรงที่เราอาจจะต้องเตรียมตัวรับมือนะครับ
แม้ว่าเราจะไม่เคยเจอความรุนแรงแบบนี้
แต่สิ่งหนึ่งที่จะช่วยลดความสูญเสีย
แล้วก็ความร้ายแรงของพายุเหล่านี้

ข้อมูลเหล่านี้เป็นสิ่งที่คุณควรรู้และต้องรู้นะครับ
และที่สำคัญครับมันติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างใกล้ชิดครับ
เรานำเสนอไม่ได้ทำให้คุณผู้ชมต้องกลัวหรือว่าตื่นตนก
แต่ว่าเราต้องการให้ความรู้ให้คุณผู้ชมรู้ถึงความแรง
รู้ถึงความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นจากลมของพายุที่มันพัดเข้ามาแบบแรงขนาดนี้
จะได้เตรียมพร้อมรับมือมันได้ทัน
เพราะว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วกับเรื่องของภัยพิบัติต่าง

คุณผู้ชมยังส่งมาบอกเราได้เรื่อยนะคะ
เราจะได้เกาะติดกันไปพร้อมกันกับทุกคนเลย
ตำบลเทพราชตอนนี้ฝนกำลังตกปัตตานีฝนตกลมแรงน่ากลัวมาก
ฝนตกลมแรงกันทั้งคืนเลย

เพราะว่าอย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ช่วงต้นรายการแล้วว่า
ผู้สื่อข่าวเนี่ยประจำอยู่ในหลายพื้นที่เลยนะที่ใต้
ไม่ว่าจะเป็นที่แหลมตะลุมพุกนครศรีธรรมราช
แล้วก็รวมถึงอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาคือเราส่งกระจายไปทุกที่ เลย เ พื่อเกาะติดให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ติดตามสถานการณ์ไปพร้อมๆกันเดี๋ยวก็จะมีรายงานเข้ามาให้คุณผู้ชม ได้ทราบกันด้วย ค รับ ใช่ อีกสักพักหนึ่งจะให้ผู้สื่อข่าวรายงาน
จากพื้นที่เข้ามาแต่ว่าช่วงนี้คงมีคำถามจากคุณผู้ชมว่าแล้วรัฐบาลเขาทำอะไร
เขาเตรียมพร้อมอย่างไรในการช่วยเหลือประชาชน
เมื่อวานนี้ครับท่านนายกมีการประชุม video conference กับผู้ว่าราชการทั้ง สิบหก จังหวัดทางภาคใต้
พร้อมรับมือในการช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ครับ
แต่ว่าก่อนอื่นนั้นเราไปดูที่เรื่องของการเฝ้าระวังพายุกันก่อน

ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้เราต้องเตรียมรับมือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ซึ่งเราก็ได้เตรียมการคือมีการอบพยพคนจากที่อยู่ริมชายฝั่งริมทะเลกันเนี่ย
เริ่มมาตั้งแต่สองวันแล้วนะคะ

อิทธิพลจากพายุโซนร้อนปลาบึกที่เคลื่อนตัวลงสู่อ่าวไทยตอนล่างนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าฝนตอนนี้ตกหนักหลายพื้นที่ในภาคใต้แล้วค่ะ
จังหวัดยาลาเนี่ยฝนตกต่อเนื่องเกือบตลอดทั้งวัน
มีน้ำท่วมขังเส้นทางสองจุดในอำเภอเมืองแล้วนะคะ
คือบริเวณบ้านเบอร์เซ่งแล้วก็บ้านมาลายูบางกอก
ระดับน้ำสูงประมาณยี่สิบเซนติเมตรแล้วค่ะ
ทำให้รถจักรยานยนต์สัญจรได้ยากลำบาก
นายอนุชิตตระกูลมุทุตาผู้ว่าราชการจังหวัดยาลา
ก็สั่งให้ทุกอำเภอเตรียมพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อจะได้ออกช่วยเหลือชาวบ้านได้ทันท่วงทีนะคะ
ขณะที่จังหวัดนราธิวาสนะฮะก็มีฝนตกต่อเนื่องกันในพื้นที่ทั้ง สิบสาม อำเภอครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เตรียมความพร้อมรับมือเต็มที่โดยเฉพาะที่อำเภอเมือง
เจ้าหน้าที่ก็เร่งสำรวจบริเวณชายหาดบ้านทอนนะฮะแล้วก็บ้านบาแขะนะครับที่ตำบลโคเคียน
ซึ่งเป็นชายหาดที่ได้รับผลกระทบจากคลื่นลมแรงหนักที่สุดเลยตอนนี้
เพื่อประเมินสถานการณ์แล้วก็เตรียมอพยพชาวบ้านในสี่หมู่บ้านที่ รอบชายหาดนะฮะ
รวม สามร้อยเจ็ดสิบ ครอบครัว ไปอาศัยที่ศูนย์อพยพอบตโคกเคียนเป็นการชั่วคราว
แล้วก็จากการสำรวจบริเวณชายหาดบ้านทอนนั้นพบว่ามีคลื่นค่อนข้างแรงครับ
หากสถานการณ์รุนแรงก็จะมีการอบพยพชาวบ้าน
หมู่บ้านจำนวน ห้าร้อยสามสิบ ครอบครัว รวม หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ คนไปอยู่ที่ศูนย์อพยพโรงเรียนบ้านทอน
เป็นการชั่วคราวตอนนี้สถานการณ์ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นวิกฤตนะครับ
ส่วนที่กองบินเจ็ดจังหวัดสุราชธานีค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เตรียมความพร้อมของอากาศยานแล้วก็อุปกรณ์กู้ชีพเข้าช่วยเหลือประชาชนในภาวะฉุกเฉิน
ซึ่งชาวบ้านบางส่วนในพื้นที่บ้านพอดหมู่หนึ่งตำบลชนครามอำเภอดอนศักดิ์
ที่มีบ้านเรือนอยู่ริมฝั่งทะเลหลายร้อยหลังเนี่ย
ตอนนี้อบพยพออกจากพื้นที่กันไปแล้วนะคะ
แต่ก็ยังคงมีชาวบ้านบางคนที่ยังหลงเหลือเพื่อรอประเมินสถานการณ์อยู่
แต่ก็เตรียมความพร้อมในการอบพยพออกจากพื้นที่ได้ทันทีเหมือนกัน
ถ้าหากว่าสถานการณ์นั้นรุนแรงมากค่ะ
ไปดูกันต่อที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
ชาวประมงพื้นบ้านกว่าสิบคนช่วยกันขนย้ายเรือประมงสิบลำ
ขึ้นไปไว้ริมถนนปากพนังแหลมตะลุมพุกเพื่อความปลอดภัย
เพราะเกรงว่าพายุอาจจะแรงก็ทำให้ต้นมะพร้าวหักโค้นทับเรือได้แล้วก็เสียหายได้ครับ
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านในตำบลแหลมตะลุมพุกเคยใช้ครองใยตุ่นเป็นที่หลบภัยเรือประมงในช่วงของมรสุม
แต่ปัจจุบันคลองสภาพตื้นเขินแล้วเรือประมงไม่สามารถแล่นผ่านใต้สะพานไปได้
ไม่สามารถเข้าไปจอดในครองได้ก็ต้องมีการช่วยกันแบบนี้แหละครับ
ละไม้คนละมือขนขึ้นไปย้ายเรือประมงขึ้นมาไว้ริมถนนแทนนะครับ
ขณะที่บรรยากาศในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา
คุณผู้ชมคะพื้นที่ตำบลปากนครอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งเป็นพื้นที่ติดทะเลอ่าวไทยเนี่ยเงียบเหงามากค่ะ
เพราะชาวบ้านส่วนใหญ่ไปหมดแล้ว
คือพากันไปอาศัยชั่วคราวตามศูนย์อพยพ
เป็นทั้งวัดบ้างโรงเรียนบ้างห่างออกไปประมาณสามกิโลเมตรเลยนะคะ
เพราะว่าคลื่นลมทะเลมันมีกำลังแรงขึ้น
ขณะเดียวกันมีกลุ่มชายวัยกลางคนกว่าสิบคนค่ะ
ที่เกาะติดสถานการณ์พายุอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็มาช่วยเฝ้าบ้านแทนชาวบ้านที่อบพยพออกไป
นายสมพงศ์เมฆแก้ววัยสี่สิบหกปีบอกว่า
ถ้าคลื่นลมมันเริ่มแรงกว่านี้เมื่อไหร่
พวกเขาก็ต้องอบพยพออกจากพื้นที่เหมือนกันเพื่อความปลอดภัย
ส่วนที่โรงเรียนท่านครยานวโรภาสอุทิศ

ทยอยเข้าพักหลังเปิดให้เป็นศูนย์อพยพนะคะ
มีกำลังพลจากมณฑนทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด คอยดูแลและอำนวยความสะดวก
ซึ่งชาวบ้านก็ยอมรับเลยค่ะว่า
กลัวกับพายุที่จะพัดขึ้นฝั่งในวันนี้ค่อนข้างมาก

ชาวบ้านในพื้นที่เสี่ยงภัยตำบลแหลมโพแล้วก็ตะโลกาโปในอำเภอยะริง
พากันอบพยพไปอาศัยในศูนย์อบพยพสี่แห่งเป็นการชั่วคราวแล้วค่ะ
รวมผู้อพยพตอนนี้กว่าห้าร้อยคนแล้ว
และยังมีอีกหลายครอบครัวที่ต้องอบพยพออกจากหมู่บ้าน
อาศัยกับญาติในอำเภออื่น
ส่วนที่อำเภอหนองจิกมีพื้นที่เสี่ยงนะคะก็คือตำบลบางตาวาสองหมู่บ้าน
ที่มีชาวบ้านกว่า หนึ่งพัน ครอบครัว ตอนนี้ก็อพยพออกจากพื้นที่
ยังศูนย์อพยพทั้งสี่แห่งแล้วเช่นเดียวกัน
นายสมนึกพรมเขียวรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี
ได้เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจชาวบ้านตามศูนย์อพยพต่างๆ
เพราะว่าเบื้องต้นทุกคนยังมีสภาพจิตใจที่ดีอยู่ค่ะ
ก็กำชับให้ทุกฝ่ายช่วยดูแลความปลอดภัย
แล้วก็อำนวยความสะดวกแก่ชาวบ้านอย่างเต็มที่
ทั้งเรื่องอาหารแล้วก็เรื่องน้ำดื่มนะคะ
สำหรับสภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดปัตตานี
อย่างที่เรารายงานกันไปฝนตกหนักคลื่นลมแรงมากขึ้น
บางแห่งต้นไม้โค่นล้มแล้วค่ะ

ตกหนักมากด้วยแล้วก็ที่อำเภอบางขัน
จังหวัดนครศรีธรรมราชฝนตกหนักทั้งคืนเช่นเดียวกัน
แต่ว่าคุณคือผู้ปกครองเขาเป็นห่วง
โรงเรียนไม่ยอมสั่งปิดโรงเรียน

แต่ว่าเขาก็เป็นห่วงว่าถ้าเกิดมันมีพายุมีฝนตกลมแรงขึ้นมา

คุณผู้ชมก็ส่งมาด้วยความเป็นห่วง
บอกว่าโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ปัตตานียังไม่สั่งปิดการเรียนการสอนนะครับ
และอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่านายกเองก็เป็นห่วง
ก็มีการประชุมคอนเฟอร์เนส์กับทางด้านของผู้ว่าสิบหกจังหวัด

ทางด้านของผู้บัญชาการทหารเรือก็มีการสั่งยกระดับในการเตรียมความพร้อม
ในการช่วยเหลือประชาชนเป็นขั้นสูงสุดนะครับ
โดยใช้เรือหลวงจักรีนรเบศนั้นออกเดินทางไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ครับ
พลเรือเอกลือชัยรุดดิตผู้บัญชาการทหารเรือได้สั่งการอย่างเร่งด่วนครับ
กระดับการเตรียมพร้อมเป็นขั้นสูงสุด
มอบหมายให้เรือหลวงจักรีนรเบศซึ่งเป็นเรือบรรทุกอากาศยานขนาดใหญ่
ที่จอดเทียบในท่าฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชนบุรีครับ
เป็นหมู่เรือเฉพาะกิจบรรเทาสาธารณภัยทางทะเลพร้อมออกเดินทางภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากพายุปลาบึกในพื้นที่ภาคใต้
สำหรับภารกิจในการเตรียมการขั้นสูงสุดนั้นมีกำลังพลและยุทโธปกรณ์
จะไปพร้อมกับเรือหลวงจักรีนรเบศประกอบไปด้วย
เฮลิคอปเตอร์ปฏิบัติการกองทัพเรือสี่ลำ
ชุดปฏิบัติการกู้ชีพและช่วยชีวิตทางน้ำ
ชุดสำรวจและประเมินความเสียหายของทหารเรือนะครับ
ชุดค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางบก
และชุดปฏิบัติการจิตวิทยาและประชาสัมพันธ์
ซึ่งเรือหลวงจากกีนรเบศนั้นจะใช้เวลาในการเดินทางไปถึงที่หมาย
ออกจากชนบุรีไปถึงที่หมายในสิบห้าชั่วโมงครับ
ก่อนหน้านี้พบทรได้มีคำสั่งยกระดับการเตรียมพร้อมช่วยเหลือผู้ประสบภัยเป็นขั้นสูงสุด
กองทัพเรือก็จัดหมู่เรือเฉพาะกิจบรรเทาสาธารณภัยทางทะเลนะครับ
โดยมีเรือหลวงอ่างทองและเรือหลวงมกุฎราชกุมาร
พร้อมอากาศยานสองลำชุดแพทย์สนามชุดปฏิบัติการพิเศษ
เดินทางไปเป็นฐานปฏิบัติการลอยน้ำและฐานบินเคลื่อนที่สำหรับรับส่งผู้ประสบภัยทางทะเล
รวมไปถึงเป็นโรงพยาบาลสนามเคลื่อนที่ด้วยนะครับ
นอกจากนี้ผบทรก็ยังสั่งการให้ทุกหน่วยงานทุกกำลังพลของทหารเรือเนี่ย
ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดให้พร้อมเข้าช่วยเหลืออย่างทันที
ต้องบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างก็เตรียมพร้อมรับเต็มที่
ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากทหารเรือแล้วต้องบอกว่าทั้งพลเรือนตำรวจทหารทุกหน่วยเลย

แล้วก็เตรียมรับมือสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็เป็นคำสั่งโดยตรงมาเลยจากผลเอกประยุจันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีนะคะ ที่เมื่อวานได้มีการประชุม conference
รวมกันกับผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง สิบหก จังหวัดภาคใต้ค่ะ
โดยนายกได้กล่าวในการประชุม video conference
กับผู้ว่าราชการจังหวัด สิบหก จังหวัดภาคใต้นะคะ
เพื่อที่จะให้เตรียมความพร้อมรับมือพายุโซนร้อนปลาบึก
นายกบอกว่าสิ่งสำคัญก็คือการสร้างความรับรู้ให้กับประชาชน
ป้องกันการตื่นตระหนกในพื้นที่
โดยรัฐบาลเองก็สัญญาว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ยืนยันว่าตอนนี้ทั้งพลเรือนตำรวจและทหาร
พร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
รวมถึงยังได้รับฟังรายงานสถานการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยา
ที่แจ้งบอกว่าพายุปลาบึกนั้นยังอยู่ในทะเลนะคะ
อันนี้เป็นรายงานของเมื่อวานที่บอกว่ายังคงอยู่ในทะเล
แล้วก็ความเร็วอยู่ที่หกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
และจะเคลื่อนขึ้นฝั่งตามแนวจังหวัดนครศรีธรรมราช

สื่อสารทางวิทยุที่รับฟังเพลงอยู่ทั่วไปเนี่ยต้องออกให้รับทราบตลอดไปนะครับตลอดเวลา ส่วนพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็บอกนะคะว่า
จากการประเมินของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

แล้วก็การพังทลายของหน้าดินค่ะ
ก็มีการสั่งให้ตั้งหน่วยเฉพาะกิจขึ้นที่จังหวัดเพชรบุรี

ทั้งที่อำเภอปากพนังอำเภอศรีชนแล้วก็อำเภอท่าสาราค่ะ

ไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนก

แล้วก็ติดตามข่าวสารจากทางราชการ

ติดตามข่าวสารจากไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ก็ได้นะคะ

เพื่อป้องกันความเสี่ยงในการสูญเสีย
ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินหรือว่าชีวิตทั้งหมดค่ะ